ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมมาดูกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้
มีเจ้าอาวาสวัดช่องลมที่สมุทรสาครนะคะใช้ไม้ตะพดยาวเป็นเมตรเลย
ไล่ตีในบอลนะเดี๋ยวไปดูภาพกันก่อนแล้วก็เล่าที่มาที่ไปให้ฟังเพิ่มเติมนะคะ
ดีแล้ว เอาเอาอีกหน่อยไหม เอาดิฮะผม
ไม่สู้หรอก ผมไม่สู้ หลวงพ่อใหญ่ ผมทำอะไรผิด

ไม่ออกหรอกนี่วัดหลวงปู่ นี่วัดหลวงปู่

แต่เจ้าอาวาสก็ดูเหมือนอายุมากแล้ว
ก็มีคนประคองไม้ตะพดก็ยาวอยู่นะ

คือเป็นกล้องวงจรปิดนะคะบันทึกภาพ
นายธวัชชัยเยี่ยมสวัสดิ์
ถูกพระสาคอนมุณีเจ้าอาวาสวัดสุทธิวาตวราราม
วัดช่องลมที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครถือไม้ตะพดมายาวเป็นเมตรแล้วก็ตี
แต่ภาพนี้เหมือนกับมีคนมาห้ามและลูกศิษย์เข้ามาห้ามครับ
นายธวัชชัยหรือในบอลเนี่ยบอกว่าตัวเองก็เดินออกกำลังกายอยู่ในวัดตอนเช้าตามปกติ
ได้ยินเสียงเจ้าอาวาสตะโกนถามคนแถวนั้นว่าไอ้บอลมาหรือเปล่า
จากนั้นเนี่ยก็มาเดินมาส่องตรงช่องข้างโบสถ์ดูว่าในบอลมาหรือเปล่า
พอเห็นปุ๊บก็ถือไม้ตะพดยาวเมตรหนึ่งมาด้วยแล้วก็โวยวาย
ตีไปเนี่ยเหรอ นี่คือภาพนี้นะคะเห็นจังหวะตีเมื่อสักครู่นี้จับแยกอยู่
เนี่ยค่ะตัวในบอลบอกว่าตัวเองก็เดินออกนะ
แล้วคือตอนจังหวะที่ท่านเจ้าอาวาสเอาไม้ตะพดมาตีเนี่ย
แล้วก็โวยวายด้วยบอกเดี๋ยวจะแจ้งตำรวจจับ
เดี๋ยวจะแจ้งตำรวจจับในบอลจับแม่ยายแล้วก็จะไม่ให้เข้าวัด
ในบอลก็เลยถอยหนีไปก่อนแล้วก็บอกกับเจ้าอาวาสว่าเกี่ยวอะไรกับแม่ยาย

เดี๋ยวจะเอาเลือดหัวมึงออกอะไรแบบนี้นะคะ
ก็มีตีไปที่ข้อพับขาด้านซ้ายสองที

เจ้าอาวาสมาทำแบบนี้ได้ยังไง เขาก็เลยพูดว่ามึงไล่กูทำไมกูจะเอาเลือดหัวมึงออก แล้วเขาก็ตี แต่ผมไม่สู้ผมก็ปล่อยเขาตี นี่วัดหลวงปู่ หลวงพ่อไม่มีสิทธิ์ บอกจะเอาอีกไหมฮะมึงจะเอาอีกไหมฮะ หรือจะแจ้งความจับมึง คลิป
ยงทุกอย่างมันมีพร้อมครับ แต่ผมไม่เข้าใจว่ามาตีผมเพราะอะไร แล้วเป็นในฐานะเจ้าวาด มาทำแบบเนี้ย
ผมอยากจะบอกว่าให้ทุกคนช่วยดูและ
ให้ความยุติธรรมกับผมหน่อยว่าทำแบบเนี้ย มันถูกหรือมันผิด
นายธวัชชัยหรือในบอลเขาอ้างแบบนี้นะคะ
มาได้เจ็ดเดือนเพราะทนพฤติกรรมเจ้าอาวาสไม่ไหว
เมื่อวานนี้ชาวบ้านก็รวมตัวกันประท้วงให้เจ้าอาวาสชี้แจงปัญหาเกี่ยวกับการบริหารเกี่ยวกับการใช้เงินของวัดที่ไม่โปร่งใส
แจ้งความแล้วก็เอาหลักฐานกล้องวงจรปิดให้ตำรวจไปแล้วด้วยบอกว่ายืนยันว่าแจ้งความนะคะ
แล้วก็การที่ถูกเจ้าอาวาสทำร้ายแบบนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้
นายธวัชชัยหรือนายบอลตั้งข้อสังเกตเอาไว้แบบนี้
ทีนี้ค่ะก็ต้องให้เจ้าอาวาสได้ชี้แจงด้วยนะคะว่าสาเหตุที่ไปตีในบอลเนี่ยมันคืออะไร

พระสาคอนมุณีเจ้าอาวาสวัดช่องลมท่านชี้แจงแบบนี้ค่ะว่า

เพราะในบอลหรือนายธวัชชัยเหมือนกับเป็นลูกศิษย์วัดมาก่อนด้วยค่ะ
แล้วก็ลูกศิษย์คนนี้พูดอะไรก็ไม่เชื่อฟัง

ที่ตีเนี่ยเป็นการตีในลักษณะของการสั่งสอน

แล้วก็ท่านเจ้าอาวาสบอกว่านายธวัชชัยเป็นลูกศิษย์
เคยบวชเรียนให้แต่ทำไมถึงชอบมาก่อเรื่องมาสร้างปัญหาในวัด
ป้ายฉีกอะไรอะไรเขา เนี่ยไอ้ตัวนี้ร้าย ก่อกวนอยู่ตลอด เห็นเขาบอกมาออกกำลังกายอะไร ไม่ได้ออกเลยก็มาเนี่ยมาท้าหน้ากุฏินะ เห็นไหมฮะ โดนไปสองทีตี ตีไม่แรงแล้วก็ตี สั่งสอนน่ะ ต่อไปอย่าทำอย่างนี้ไม่เอานะมาก่อกวนในวัดในวาอะไร
อะไรมันไม่มันมันไม่ใช่ วัดมันเป็นสถานที่ของ แบบ คนมาร่วมทำบุญทำทานมันจะแสดงกิริยาอย่างนี้ได้ยังไง อืมมุมของท่านเจ้าอาวาสก็บอกว่าก็ในบอลหรือ
ธวัชชัยคนนี้ชอบไปก่อกวนในวัดตลอดเลยตีสั่งสอน
ไม่ได้ตีแบบโอ้โหจะไปทำร้ายเอาให้ตายอะไรแบบนี้นะ
ว่าไอ้ที่โดนตีบาดเจ็บมันเจ็บขนาดไหน
แล้วเดี๋ยวจะนิมนต์ท่านเจ้าอาวาสมาสอบปากคำด้วยนะคะ
แล้วเดี๋ยวเรื่องคดีก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง
ทั้งสองฝ่ายก็ยังให้ข้อมูลไม่ตรงกันนะนะแต่แน่นอนว่าชาวบ้านเห็นแล้วไม่สบายใจ
ที่มันเกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในวัด ครับ นะคะ